ตำรวจไม่ให้เอารถมาจอดข้างทาง
เอาไปจอดไปที่ไหนล่ะก็เลยเอารถไปจอดในวัดบางเป้ง

แต่ปรากฏว่ามีมือไม่ดีค่ะต้องพูดว่ามือไม่ดีนะ
เอาสีสเปรย์ค่ะมาฉีดรถของชาวบ้านมาพ่นแบบนี้
คุณดูสิเนี่ยมือบอลมากเลยนะคะ
รถเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นเก๋งสี่คันรถกระบะอีกสองคันค่ะ
นี่คุณความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้นนะ
ชาวบ้านเขาก็เลยต้องเอามาโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกกับเราบอกว่ามีคนแอบนำสีสเปรย์ไปพ่น
ใส่รถเก๋งสี่คันรถกระบะสองคันที่จอดไว้ในวัดบางเป้ง
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
เดือดร้อนตอนนี้เด็กวัดเนี่ยนะ
แล้วก็จิตอาสาต้องช่วยกันนะเช็ดทำความสะอาด
รถคุณดูสิในวัดก็ยังทำได้นะ
ทีนี้เจ้าของเฟซบุ๊กบอกว่าไม่น่าจะทำแบบนี้เลย

คนทำเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่คึกขนอง
เราไปพูดคุยกับท่านนี้ค่ะคุณผู้ชม
นายจรรย์สุนฮวดเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกว่า
คนที่ทำอย่างนี้นะนิสัยไม่ดีเลย
แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของรถเข้าใจผิดว่าวัดเป็นคนทำ
เอ้ามันจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นไหมล่ะถูกไหม
เนี่ยอาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดได้ว่าวัดเนี่ยเป็นคนทำทั้ง
ทั้งที่วัดเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะ
รู้สึกว่าไม่ดีนะมาทำสิ่งนี้ในวัดอะ
เพราะว่าพวกเราทำความดีกันไว้แล้วมาทำอย่างนี้
เดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิดว่าทางวัดกะพวกเรา
ห้ามจอดบนตัวหนอนที่เราปูกันไว้
คุณจรรย์บอกต่อนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่
อยากให้ตำรวจสพแสนศุกร์ช่วยก็คือ
เร่งติดตามคนก่อเหตุมาให้ได้โดยเร็วเพราะอะไร
ตอนนี้สิ่งที่ยากแล้วก็เป็นอุปสรรคเนี่ย
ในวัดเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด
หรือถ้าเกิดพ่อแม่ของเด็กผู้ปกครองของเด็ก
ดูเราอยู่ท่านไปเตือนไปสอนลูกด้วยนะคะว่าอย่าทำแบบนี้
เพราะมันไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่าย
โดยเฉพาะเจ้าของรถที่เขาต้องเสียความรู้สึก
แล้วเนี่ยต้องเอารถไปทำอะไรบ้างเนี่ยไปล้าง
ต้องทำสีใหม่เออเดือดร้อนนะเสียเงินอีกอะ ค่ะ มือบอลจริง